เมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยพูดกันไปแล้วสำหรับเรื่องราวช็อกวงการบันเทิง
ลือสะพัดเลยของคุณชาคริสแย้มนามนั่นเองพระเอก

แต่ว่าวันนี้ตอนนี้ตอนเที่ยงเนี่ย
เรามี อะไรมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อด้วยนะคะสำหรับเรื่องที่บอกว่าจะสละโสดกับสาวนอกวงการแบบเงียบๆที่จังหวัดจันทบุรีบ้านเกิดของว่าที่เจ้าสาว ในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ค่ะล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้งจากคุณผู้จัดการส่วนตัว ค่ะ ค่ะ
ของคุณชาคริสนะคะได้ฝากข้อความมา

จากข่าวที่เกิดขึ้นรับทราบแล้วครับ
ตอนนี้ผมทำงานอยู่ต่างประเทศ
ไม่สามารถให้สัมภาษณ์ใดได้

ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะขอความร่วมมือ

ผมขอให้เป็นเรื่องภายในครอบครัว
และผมก็จะมาชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชน
ให้ได้รับทราบข้อที่จริงที่เกิดขึ้นอีกครั้งขอบคุณครับ

โปรโมทธุรกิจใหม่ที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ
หากว่าทราบวันเวลาสถานที่
ที่จะชี้แจงเรื่องดังกล่าวต่อพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งนะคะ
ผู้จัดการส่วนตัวเขาบอกว่าเดี๋ยวจะรีบแจ้งให้ทราบกันโดยทั่วกัน
ก็เอาเป็นว่ารอฟังจากปากเขาดีกว่านะคะ
ส่วนอีกคนนึงแล้วกันค่ะสาวสวยเหมือนกัน
คนนี้เป็นน้องแก้มกวินตรานะคะปลูกต้นรักแบบมาราทอนสุด
คุณเขาคบหาดูใจกันมานะสิบหกปี
เฮ้ยใช่คบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนนู้นเลย
นี่แหละได้เลิกแล้วนะคะจัดงานแต่งงานแบบเก๋ไก่น่ารักสุดเลย

เข้าพิธีสละสดกับแฟนนุ่มนักฟุตบอลรัชตะชัยจันทร์
ที่บ้านเกิดของแก้มที่จังหวัดน้องคาย
ก็มีธีมเหมือนกันเป็นธีมเรียบง่ายนี่แหละแบบไทย

มกลางเพื่อนนักแสดงเดินทางไปร่วมพิธีแห่ขันหมากกันเยอะเลยทีเดียว
แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกันด้วย
ไม่ว่าจะเป็นไดซูเกะโมอามีนา
ปุญญาพรแพร่แอมเมอรี่แล้วก็เฟิร์นธิตินันนะคะ
ทั้งคู่เขาจะมาจัดพิธีฉลองมงคลสมรสอีกครั้ง
ซึ่งแก้มบอกว่าเลือกเอาวันนี้ละกัน

เร็วนี้จะมีการแต่งงานนั่นเองนะคะ